ส่วนเหตุระเบิดรถไฟที่กรุงไทเปเมื่อคืนนี้
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บไป ยี่สิบห้า คนนะครับ
ไต้หวันระบุตัวผู้ต้องสงสัยก่อเหตุได้แล้ว
โดยเปิดเผยว่าเป็นชายอายุ ห้าสิบห้า ปี
แล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่บาดเจ็บตอนนี้
แต่ได้ตัดประเด็นการก่อการร้ายออกไปแล้วนะครับ

จากการตรวจสอบลายนิ้วมือที่เก็บได้จากวัตถุระเบิดและกระเป๋า
ที่ถูกทิ้งไว้บนตู้ขบวนรถไฟ
ทำให้ตำรวจสามารถระบุได้ว่าผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดรถไฟ
ที่สถานีชงซานในกรุงไทเปเมื่อคืนนี้
คือในลินอิงชางอายุ ห้าสิบห้า ปี
ที่ถูกพบว่าอยู่ใกล้กับวัตถุระเบิดในขณะที่เกิดเหตุ
โดยผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับเป็นหนึ่งในผู้ที่บาดเจ็บสาหัส
ขณะนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลและยังไม่สามารถให้การต่อเจ้าหน้าที่ได้
ตำรวจยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุ
แต่กำลังเร่งสอบสวนว่ามีส่วนร่วมในการก่อเหตุกับนายหลินอีกหรือไม่
ส่วนก่อนหน้านี้ทางการได้ตัดประเด็นก่อการร้ายออกไปนะครับ
เหตุระเบิดเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ขณะที่รถไฟขบวนดังกล่าวกำลังวิ่งมาใกล้ถึงสถานีชงซาน
ส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้ในตู้ขบวนรถไฟ
มีผู้บาดเจ็บไป ยี่สิบห้า คนจำนวนนี้ ห้า คนอาการสาหัส
ตำรวจระบุว่าพบท่อเหล็กความยาวประมาณ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร

ขณะที่ก่อนหน้านี้พยานในเหตุการณ์บอกว่าพบชายคนหนึ่ง

ถือกระเป๋าสีดำขึ้นรถไฟแล้วก็รีบลงจากรถ

โจมตีในระบบขนส่งสาธารณะครั้งล่าสุดในไต้หวัน
ก่อนเกิดเหตุระเบิดรถไฟในครั้งนี้

นักศึกษาคนหนึ่งก่อเหตุไล่แทงคนบนรถไฟ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไป สี่ คนครับ